อยากจะแนะนำเป็นตลาดตลาดแบบโฮม
อยากรู้ไหมว่าอยู่ที่ไหนถ้าอยากรู้ตามไปเลยจ้าอยากค่ะอยาก
ตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งชาวไทยยวนเข้ามาอาศัยมาตั้งรกรากอยู่ในอำเภอวังน้ำเขียวเนี่ยนานกว่าหกสิบปีแล้วนะคุณ
แล้วตลาดแห่งนี้เขาขายอะไรกันบ้างคุณดูสิ
เขานำสินค้าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของชาวบ้านอย่างเช่นมะละกอถั่วพูพุทรานมสดผลมัลเบอรี่
รวมไปถึงผักและผลไม้อื่นอีกมากมายหลากหลายชนิดมาขายแบบนี้ค่ะ

ใหญ่มากนี่ยาวกว่ามะละกออีกอะถั่วพู
ถั่วพูจริงแล้วนี่นอกจากพืชผลทางการเกษตรแล้วเขาก็ยังมีอาหาร
อันนี้คือไก่อบโอ่งนะคะแล้วก็ยังมีหนูนาอบโอ่งด้วย
ยังไม่หมดนะคะยังมีอาหารพื้นถิ่นอย่างลาบยวน ต้มยำไก่ยวน แกงแคแล้วก็ปลาแอปปลาค่ะ

ใช่หน้าตาแต่ละเมนูน่าทานมากยังไม่หมดนะคะทานของขาวแล้วเราก็ต้องไปหาของหวานใช่ไหมคะ
ของหวานนี่ก็คือข้าวเปียงค่ะคุณผู้ชม
เปียงข้าวเปียกคือ
คือข้าวเปียงเนี่ยเป็นของขึ้นชื่อของชุมชนไทยยวนค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมคล้ายๆกับข้าวเหนียวปิ้งเนาะ
เออดูไปดูมาคล้ายข้าวเหนียวปิ้งแต่ก็ต้องลองไปชิมกันดูแหละถ้าอยากรู้ว่ามันมีความเหมือนและแตกต่างยังไงบ้างในแต่ละพื้นที่ของเขานะคะ
และที่เป็นจุดสนใจที่สุดภายในตลาดแห่งนี้ก็คือคุณชนะคุณชิสาถ้าคุณไปคุณต้องไปถ่ายรูปกับจู
เฮ้ยเดี๋ยวคุณพูดอย่างนี้ออกอากาศได้ไงบ้าเหรอ

เฮ้ยเดี๋ยวคุณชิสาคุณพูดคำว่าอะไร
ก็ที่ฉันเห็นตามภาพอะค่ะ
เฮ้ยนี่เรารายการสดไม่มีเซ็นเซอร์นะ
ถามคุณใบตองคุณชนะคุณชนะ อะไร
ไม่ได้มีใครคิดลามกจกกระเปดอะไรเหมือนคุณเลยค่ะ
ไม่ได้เป็นคำทะลึ่งทะเลนส์อะไรเลย

จูในภาษายวนเนี่ยแปลว่าหาย
ก็เขาติดป้ายไว้เนี่ยให้ถ่ายภาพกับจู
ดิฉันพูดผิดตรงไหนเนี่ย
ไอ้ที่คุณพูดถึงเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะ หาย

ก็หมายถึงหายนั่นแหละ
ก็เลยอยากจะเชิญชวนนะคะให้คุณผู้ชมที่สนใจ
ไปเที่ยวตลาดไทยยวนกันได้นะคะ
เขาเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตตะเริก
ตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงไปจนถึงหกโมงเย็นเลยค่ะ
ก็แวะเวียนไปอุดหนุนสินค้าชาวบ้านกันได้เด้อ